กู้ภัยเมืองพัทยาค่ะต้องไปช่วยคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ
ขาเนี่ยติดอยู่ที่ร่องไม้อยู่ที่บ้านของตัวเองเนี่ย
ร้องโอดโอยตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีสองค่ะ
กู้ภัยถึงเข้ามานะคะขาติดอยู่แบบนี้สี่ชั่วโมง

เฮ้ยงัดงัดงัดอันนี้งัดเนื้อป้าด้วย แค่พลาดเอง

ได้ยินเสียงคุณป้า
เนี่ยลักษณะคือปะขาป้าไปติดซอก
ซึ่งมันเล็กมากค่ะเพราะฉะนั้นแล้วกู้ภัยเนี่ย
เวลาที่จะเอาขาคุณป้าออกมาเนี่ยก็ต้องใช้ค้อน
งัดไม้กระดานออกและช่วงที่งัดไม้กระดาน
มันก็ดีดไปดีดมาดีดขาคุณป้าคุณป้าก็ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนี่นะคะ
คุณป้าเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากกู้ภัยสว่างบริบูรณ์
ธรรมสถานเมืองพัทยาที่เขาเข้าไปหลังจากที่มีคนโทรศัพท์แจ้งว่า
ได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือออกมาจากบ้านหลังนี้นะคะ
สรุปสุดท้ายช่วยคุณป้าได้อย่างปลอดภัยแต่ขาขวาคุณป้าเนี่ยบวม
เพราะว่าร่องเนี่ยมันมีขนาดเล็กร่องที่ขาไปติดเนี่ยนะคะ
และติดอยู่ตั้งสี่ชั่วโมงอะค่ะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะคะ
เช็คว่าจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะสอบถามคุณป้าค่ะ
คุณป้าชื่อคุณป้ายุพินบอกว่าช่วงหัวค่ำเนี่ย
กลับมาจากการขายลูกชิ้นทอดพอมาถึงบ้านก็ปิดไฟเตรียมเข้านอน
จู่ไม้กระดานที่ปูพื้นมันเกิดหักขาของคุณป้าก็เลยหลุดเข้าไปเลย
ติดอยู่ในร่องติดตั้งแต่สี่ทุ่มค่ะ
พยายามตะโกนเรียกแม่ที่ป่วยเป็นอำมพลึกอยู่บ้านหลังข้าง
ทั้งตะโกนทั้งทุบบ้านปลาข้าวของใส่ฝาผนังให้มันเกิดเสียงดังขึ้น
ไม่มีใครได้ยินก็พยายามช่วยเหลือตัวเองอยู่พักนึงอะค่ะ
แต่คุณป้าบอกว่ายิ่งพยายามเท่าไหร่ขามันยิ่งหนีบเข้าไปเรื่อย
ยิ่งเจ็บขึ้นไปเรื่อยเรื่อยตะโกนร้องให้คนช่วยไปด้วยเนี่ย
ไปนั่นแหละค่ะเกือบตีสามค่ะแม่นั่นแหละค่ะ
แม่ซึ่งอยู่บ้านหลังข้างข้างกันเริ่มได้ยินเสียงและคุณละเอ้า
เนี่ยเสียงลูกฉันเนี่ยก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแจ้ง
งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะส่วนอาการบาดเจ็บที่บริเวณ
ไม่ว่าจะเป็นข้อเท้าเองต้นขาขวาเองนะคะลักษณะของการบาดเจ็บ
คือเป็นแผลฟกช้ำและมีรอยถลอกค่ะ
เอาคุณป้าตรวจดูสภาพรอบบ้านหน่อยนะคะว่ามุมไหนตรงไหน
นี่ค่ะลักษณะมันมันเสียหายเพิ่มเติมหรือเปล่า